คุณผู้ชมค่ะจากอีสานไปต่อกันดีกว่า
ลงใต้ไปต่อกันที่สุราธานี
คุณผู้ชมค่ะตามสองนักร้องลูกทุ่งสาวแดนสตอ ยังไงล่ะ
พี่อ๊อฟดอกฟ้ากับพี่เจี๊ยบสุภาพร
เขาไปร่วมพิธีบวงสวงตาพานบุญ
โอ่งที่ใหญ่ที่สุดของสุราช

กระพริบตาเลยนอกจากนางรำแล้ว
เรามีเลขประทัดมาฝากด้วย
ไปกันที่สำนักสงฆ์ถ้ำวังบาดาน
อำเภอคีรีรัฐนิคมจังหวัดสุราธานี
เจี๊ยบเบนจพรและพี่อ๊อฟดอกฟ้า

โอ้โหความหลอยความมันของขบวนแห่
ชุดแดงมาแต่ไกลเลย
รอยได้แบบแรงออกมากจริงพี่น้องเอ

พี่เจี๊ยบเนี่ยมาในชุดสีแดงสดสวยแจ่มมาเลย
เช่นเดียวกับแม่นางรำเลยคุณผู้ชมค่ะ
ดูเอาเถอะงานใหญ่แค่ไหน
ชาวบ้านเนี่ยมาร่วมบุญกระถิ่นแน่นขนาดสำนักสงฆ์

นั่นก็คือการเบิกเนตตาพานบุญค่ะ
ซึ่งตาพรานบุญองค์นี้เป็นองค์ใหญ่องค์แรกที่สุราธานีนะคุณผู้ชมนะ
ซึ่งมีขนาดความสูงถึง สองจุดห้า เมตร
โอ้โหใหญ่มากนะคะ
ใช่มางานบุญก็ต้องรับบุญ
แต่ได้บุญแล้วตัวเลขสำหรับนักสู้มันก็ขาดไม่ได้ถูกต้องไหม
ไม่ต้องรอเกอร์ค่ะมาเลยเต็มเลขปลายประทัดเห็นไหมจ๊ะ

ร่ำรวยมหาเห็ง
อาจจะเป็นเลขมงคลในงวดถัดไปหรือเปล่า

จากเลขปลายประทัดแล้วคุณผู้ชมค่ะยังมียอดกระถิ่นในงานด้วย
ยอดทั้งหมดคือ สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยสิบสี่ บาท ย้ำอีกครั้งนะคะ
เยอะจัง สี่หนึ่งแปดหกหนึ่งสี่ สี่หนึ่งแปดหกหนึ่งสี่ คุ้นๆไหมอะ
มาหกตัวพอดีเลยอะไม่ให้ลุ้นได้ไง
จะใช่รางวัลที่หนึ่งหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่ทราบได้ค่ะ
ลูกทุ่งสาวของเราเนี่ยเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังว่า
โอ้โหอิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญมาก

ก็นับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวใต้เนี่ยเขานับถือศรัทธา
ของานขอเงินเชื่อไหมว่าสมเร็จดั่งใจหวังทุกประการ
เวลาไปวัดหรือว่าไปที่ที่มีคนทรงเนี่ยเขาจะเข้ามาทักพี่เจี๊ยบเลยว่าเจี๊ยบเจี๊ยบมีตาพานบุญตามมาด้วยนะเขาว่าแบบนี้
นี่ก็เป็นความเชื่อของพี่เจี๊ยบนะคะว่าตาพานบุญเนี่ยคอยปกปักรักษา
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะใช้วิจารณญาณในการรับชมกันเอาเอง
แต่เรายังอยู่กันที่ภาคใต้นะพ่อแม่พี่น้อง
เสร็จจากงานบุญสาวอ๊อฟดอกฟ้าก็ไปทำบุญกันต่อ
ล่าสุดนี่เลยค่ะนี่เลยไปไอ้ไข่วัดเจดีต่อค่ะ
คือเคยไปขอแล้วแล้วก็สำเร็จตามที่ใจหวัง
ก็เลยเดินทางกลับไปที่วัดอีกครั้งหนึ่ง
นำไก่เงินไก่ทองแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวดูนะ
ไก่เนี่ยตัวใหญ่กว่าคนอีกค่ะ
ใหญ่กว่าสาวออฟดอกฟ้าอีกค่ะ

จากว่ายอดขายธุรกิจทะลุเป้า

หนึ่งหมื่นนัดพ่อแม่พี่น้อง
ในเรื่องของตัวเลขเราก็จัดมาให้แฟนแบบ

คราวนี้เห็นชัดเลขอะไรแม่ ห้าหกสองสามสามสอง อ่าแม่

แต่ว่าสองสามเมื่อสักครู่ มันตรงกับ ก็ใช่ไงก็ใช่ไง

จัดตัวเลขให้แบบจุกเลยนะคะ
งานนี้ก็มีแฟนมาร่วมอนุโมทนาบุญซา
ธุบุญกันเป็นจำนวนมาก โอ้โหบอกเลย